แต่สิ่งหนึ่งที่เราฝากเตือนกันทุกวันก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ

เหตุผลหลักก็คืออย่างว่าล่ะครับ
ขาดสติหรือว่าไม่เคารพกฎจราจร
ไปดูคลิปนี้นะครับดูแล้วเนี่ยเห็นแล้วก็เป็นคลิป
อุทาหรณ์สอนใจในการขับขี่รถจักรยานยนต์จริงครับ
ดูอะไรดูน้องหมาเหรอคะ อ่าไม่ได้ให้ดูน้องหมาครับ
รอสักพักมาแล้วครับ อ๋อมอเตอร์ไซค์ขับมาแล้วยังไงคะ
ชนกันนะฮะ เป็นไง เฮ้ย
อีกคันหนึ่งย้อนสอนมาเหรอคะเนี่ย ใช่
คืออย่างที่ผมบอกครับเรื่องของการขับขี่จักรยานยนต์
หรือว่ารถยนต์เนี่ยเรื่องของการเคารพกฎจราจรมันสำคัญ
เพราะนี่เขามาทางตรงดีไปเจอกับรถที่สวนมา
และที่สำคัญมันอยู่ในระหว่างที่รถพ่วงสิบล้อ
ขับมาจากข้างสิบแปดล้อ โอ้โห
ถ้าล้มลงไปนะโอ้โหแล้วไปใกล้กว่านี้นี่ไม่รอดนะครับ
นี่คือภาพมุมที่ช นกันตรงนี้ แต่ยังมีอีกมุมหนึ่งให้ได้เห็นหวาดเสียวกว่าเดิมอีก โอ้โ ห
เดี๋ยวดูภาพนี้เห็นแล้วก็ยิ่งชัดครับ
ถามว่าทำไมไม่เบี่ยงหลบกันก็เห็นไหมรถพ่วงสิบแปดล้อ
มันอยู่ข้างอย่างนั้นมันจะเบี่ยงหนีกันยังไง
แต่คำถามอย่างแรกก็คือคุณขับตรงมาได้ยังไง
เมื่อมันเป็นเลนสวนมาแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านชุมแสงอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
รถจักรยานยนต์ที่ขับมาถูกต้องตามเลนเนี่ย
ขับมาโดยคุณยายวัยเจ็ดสิบสามปี
แกก็ขับชิวตรงของแกมา
แล้วที่สำคัญแกขับมาถูกต้องตามกฎจราจรและแกใส่หมวกกันน็อกด้วย
ไปเจอกับอีกคันหนึ่งขับสวนมา
โอ้โหเรียกได้ว่าหนีกันไม่ออก
เพราะว่าต่างคนต่างอยู่ในภาวะคับขัน

แคบและรถพ่วงสิบแปดล้อขับมาด้านข้างกำลังจะแซงขึ้นพอดี
ใช่ ชนกันล้มลงไปแบบนี้ครับ
เอาเป็นว่ายังโชคดีแล้วก็เคราะห์ดีอยู่ด้วยกันทั้งคู่
เพราะว่าบาดเจ็บกันเพียงเล็กน้อย
ก็ไปสอบถามกันหน่อยแล้วก็ไปตรวจดูในพื้นที่เกิดเหตุ

อย่างที่บอกครับคุณยายสวมหมวกกันน็อกมา
ส่วนคนที่ย้อนสอนมาก็คือผู้ชายวัยห้าสิบหกปี
ดูเอาย้อนสอนมาแบบนี้แล้วนี่คือเศษกระจงเศษกระจกที่แตกอยู่ตรงนั้น
เขาก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันซึ่งก็ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บ
แต่ยังดีอย่างที่ผมบอกครับเคราะห์ดีจริงที่
ตัวนั้นไม่ได้กระเด็นเข้าไปใกล้กับรถพ่วงสิบแปดล้อ
ที่ขับแซงขึ้นมา ย้ำเตือนกันนะคุณผู้ชมนะ จริงค่ะ
มากทุกครั้งที่ขับขี่รถจักรยานยนต์
รวมไปถึงขับขี่รถยนต์นะครับ
ดูอีกสักครั้งคือย้ำภาพตรงนี้

แต่จะย้ำถึงเรื่องของสติในการใช้รถใช้ถนนว่า
การเคารพกฎจราจรมันสำคัญมากแค่ไหน
ใช่ค่ะเพราะว่าเลนส์ที่สำหรับให้คนขับไป
เราก็ต้องมุ่งหน้าไปทุกคันก็ขับมุ่งหน้าไป
ถ้ามีสักคันนึงเนี่ยสวนมาเนี่ยคุณมันหลบหลีกกันยังไงล่ะ

ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวของเรานะครับ